ช่วงนี้บ้านเราฝนตกแต่ถ้าทางแถวแถวคั่วโลกใต้ฝั่งใต้ใต้
เขาเริ่มหนาวกันแล้ว เราหนาวไม่พอสัตว์เขาก็หนาวเหมือน กันนะคะค่ะ อืม
ไปดูฝูงวานอพยพกันคุณผู้ชม
เขาหนีหนาวไปทะเลที่อุ่นกว่านอกฝั่งของอาเจนติน่า
นักท่องเที่ยวนี่แห่ไปดูกันเยอะเลยล่ะค่ะ

หนีความหนาวเย็นจากทวีปแอนตาร์กติกาในขั้วโลกใต้
แล้วก็มุ่งหน้าไปยังบริเวณที่มีสภาพอากาศอบอุ่นกว่า
ก็สร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับชาวบ้านในพื้นที่

ใครไปเที่ยวช่วงนั้นพอดีโชคดีเลยนะได้ดู ค่ะ
ชายหาดแห่งนี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นหนึ่งในสถานที่ไม่กี่แห่งในโลก
ที่สามารถมองเห็นวานได้จากบนฝั่งเลยนะคะ
แต่เจ้าหน้าที่พิทักษ์สัตว์ป่าของอาเจนติน่าเนี่ย
เขาวางมาตรการในการจำกัดจำนวนนักท่องเที่ยว

มีจุดประสงค์ก็เพื่อที่จะอนุรักษ์วานสายพันธุ์นี้นั่นแหละค่ะ
พอพวกมันโตเต็มวัยเนี่ยคุณรู้ไหม
เขายาวได้ถึงสิบแปดเมตรเลยนะ โอ้โห

แล้วน้ำหนักได้ถึงร้อยตันเลยทีเดียว โอ้โห
เขาเป็นสัตว์ใหญ่จริงๆนะวาน ใครได้เห็นก็น่าดีใจด้วย

ไม่งั้นคนก็แห่ไปดูกันเต็มหาดโอ้โหมันไม่ไหวนะ